มาดูเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหเจ้าสุนาศคนเก่งของทีมชาติไทยเจ้ามุ้ยธิรสินแดงดาได้รับการต่อสัญญาใหม่ซะแล้ว
ครับก็จริงแล้วเนี่ยมีข่าวนะครับของระแหงกันว่าจะย้ายทีมหรือเปล่านะครับ

ต่อสัญญาไปสี่ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ธีรศิลป์แดงดานะครับศูนย์หน้าทีมชาติไทยครับ

กรันตันนะครับทีมจากลีกมาเลเซีย
รวมถึงแบงคอกยูเนเต็ด

ก็พร้อมจะทุ่มเงินคว้าตัวไป

เหลือไม่ถึงหนึ่งปีแล้วแต่เจ้ามุ้ยนะครับ
ก็ ยินดีจะอยู่กับเมืองทองต่อไปนะครับ

ที่จะลงเล่นฟุตบอลไทยลีก

นครราชศรีมาในวันเสาร์ที่ห้ามีนาคมนี้

สภาพร่างกายนั้นเป็นยังไงเพราะว่าอาการบาดเจ็บยังติดค้าง
มาจากฟุตบอลถ้วยพระราชทานประเภทก่อด้วยครับ

มีมูลค่าประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทเลยนะ

หลายคนเนี่ยค่าตัวพอสมควรนะ

เกือบเกือบสี่ห้าล้านบาทแต่ธีรสินเนี่ย
ได้ค่าเหนื่อยระดับนี้โอ้โห

โอ้โหนี่เศรษฐีหน้าใหม่ย่อยเลยนะ

ทีม ที โอ ที ครับไปดูความคืบหน้ากันหน่อย เพราะว่าล่าสุดนะครับก็มีอภินันท์แก้วปีลา
กิติศักดิ์สิริแว่นและวีระวงเล็กสุนทรอดีตนักฟุตบอลสโมสรทีโอทีนะครับ
เป็นตัวแทนยื่นหนังสือถึงพลตำรวจโทพิสันจุดิลกเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอล
กรณีที่ ที โอ ที นั้นยังค้างค่าเหนื่อยนักเตะ สิบสาม รายรวมแล้ว สองล้านสี่แสนบาทครับ
ซึ่งนักฟุตบอลทั้งหมดต้องการให้บอร์ดผู้บริหารนะครับชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอร์ดบริหารชุดเดิมเข้ามาทำทีมก่อนที่บอร์ดชุดใหม่นำมาโดยนายจรัญเริ่มดำริจะเข้ามารับงานต่อ
ซึ่งก่อนหน้านี้นายจรรย์นั้นได้จ่ายเช็คให้กับนักเตะทั้งหมดนำไปขึ้นเงินแต่ปรากฏว่าเช็คเด้งครับ
ทำให้ปัจจุบันนั้นนักเตะทั้งหมดได้รับความเดือดร้อน

มาร้องวันนี้ก็คือไม่ใช่ว่ามาเพื่อจะไม่ให้ ที โอ ที ไม่ได้เล่นแต่คือที่มาร้องเนี่ยคือพวกผมคืออยากได้เงินก้อนที่เขาค้างพวกผมอยู่
คือ พวกผมก็คือเป็นหนี้เป็นสินกันเยอะครับผมก็อยากจะได้ เงินส่วนนี้มาช่วยแบ่งเบาภาระ ของตัวเองเพราะว่าพวกผมทำงานมาแต่แต่พวกผมไม่ได้รับเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยอยากจะร้องขอให้ทางสมาคมช่วยแล้วก็ เพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้คือมาใช้จ่ายกันนะครับผม
ทุกวันนี้หนี้กันเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่คือจริงๆอะพวกผมก็อยากให้ ที โอ ที ได้เล่นต่อในลีกดิวิชั่นหนึ่งคือไม่อยากให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแต่พอพวกผมติดต่อไปเขาก็ ไม่สามารถที่จะติดต่อได้แล้วก็ไม่ลงมาเคลียร์กับเรื่องตรงนี้ให้พวกผมอะครับผม ขณะที่วันนี้นะครับจะมีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องของการ
เวลาสิบโมงเช้าโดยพลตรวจโทพิสันจุดิลก
ในฐานะประธานฝ่ายจัดการแข่งขันก็บอกนะครับว่า
วันนี้จะให้สโมสรที่อยากจะเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ย
ได้ยื่นหลักฐานการสมัครเข้าแข่งขันใหม่ทั้งหมด
ซึ่งไม่จำกัดว่าจะเป็นสโมสรที่ถูกพักทีมก่อนหน้านี้หรือไม่
เพื่อเปิดโอกาสอย่างเท่าเทียมกัน

เพิ่มจากหกโซนเป็นแปดโซน
ซึ่งอาจจะมีบางสโมสรที่ต้องโยกไปเล่นกันคนละโซนกับปีที่ผ่านมา
โดยต้องหารือกับแต่ละสโมสรให้เข้าใจประเด็นดังกล่าวด้วย
นำทีมแชมป์แล้วก็รองแชมป์จากแต่ละโซน

แล้วก็จะขอความเห็นจากสโมสรที่เข้าแข่งขันในวันนี้
เช่นเดียวกันว่าเห็นด้วยหรือไม่นะครับ